เธอสวยมั่นใจไม่กลัวแซ่บนัวมาก

บอกเลยนะคะหลายคนเห็นเธอเป็นแบบสาวเผ็ดสาวแซ่บนะคะ
แต่ว่านิยามความรักของเขานะคะ
คนแบบสเปคหนุ่มในฝันเขาเรียบง่ายเรียบง่ายค่ะ
แถมตอนนี้นะคะจีน่ายังรั้งสถานะโสดด้วยนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าใครจะเข้าตาบ้างล่ะค่ะ

แต่หนูไม่ตอบนะจ๊ะเพราะหนูอ่านภาษาเกาหลีไม่ออก

นางก็บอกว่าเออก็มีคุยบ้างนิดหน่อยนี่แหละค่ะ

Import มาไหมนะคะเขาชอบสายเลือดไทยแท้ๆเด้อ
จีน่ายอมรับเลยนะคะว่าตัวเองเนี่ยหัวโบราณมากนะคะ

แบบถึงเนื้อถึงตัวจริงไม่ค่อยโอเคเลยนะคะ

ที่มีวัฒนธรรมเหมือนกันแบบนี้ดีกว่าค่ะ
นี่เป็นคนหัวโบราณไงติดติดเรื่องวัฒนธรรม

เป็นคนค่อนข้างหัวโบราณในเรื่องความรักนิดนึงอะไรอย่างนี้

ใครที่บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเธอสเปคต่างชาติลอง

คุยเรื่องไม่รู้เรื่องวัฒนธรรมไม่ได้
ใจเลยเหรอว่าคือแบบเผื่อเราจะ go inter
เขาน่าจะเป็นแบบพวกแบบว่า
คือถ้าสมมติพวกแบบว่าพวกต่างชาติเขาอาจจะเป็นแบบว่า
สมมติเอ่อถ้าเจอคนไม่รู้จักก็กอดกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่าอยากให้มันอยู่ในวัฒนธรรมใกล้ๆตัวเราที่สุด
เอางี้แล้วกันเออเพราะว่าแบบว่า
บางทีแบบเรื่องถึงเนื้อถึงตัวเรื่องอะไรบางอย่าง
บางทีเราก็ไม่ได้ชอบ เอออะไรอย่างนี้
นะคะ ไม่อยากให้ปิดใจอยากให้แบบว่า
นะคะไม่ใช่แค่หนุ่มไทยอย่างเดียว
เพราะจีน่าเนี่ยก็บอกเลยว่าสเปคอย่างนี้
สาวหนุ่มทั่วโลกเนี่ยเขาชอบแบบนี้

น่าเองเนี่ยก็โดนจับจิ้นกับคนโน้นคนนี้
ด้วยลุคที่แบบว่าออกแนวแบบบอยด้วยเหมือนกันก็ไม่
ติดนะก็ดูน่ารักไปอีกแบบเหมือนกัน
รั่งขี้อายก็มีไม่ได้แบบยุบยับหรอก

สนุกนะคุณผู้ชมค่ะ